ขอโชคขอลาบกันหน่อยไหนก็ใกล้สิ้นเดือนแล้ว
นะคะมีที่ที่หนึ่งที่เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านก็คือ
ไอ้จุกกุมารทองจ้า
จุกกุมารทองเนี่ยชอบเล่นของเล่นเล่นรถเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
แล้วเขาก็บอกว่ามีคนโชคดีถูกโชคลาภมาตั้งแปดงวดนะคะ
ไปกันที่นี่เห็นไหม
คุณชิสา นี่มันร้านขายของเล่นมั้ยเนี่ย ค่ะ
เผินก็นึกว่าใช่ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่า ค่ะ
ที่นี่นี่คือที่วัดประชุมมิตรบำรุง
อยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
เป็นที่ร่ำลือเหลือเกิน เพราะที่ ค่ะ
ผ่านมาแจกโชคให้กับชาวบ้านแบบเต็มเต็มกันมาแล้ว พี่ท่านหนึ่งค่ะคือพี่บำรุงวงทองดีอายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นแม่บ้านประจำวัดประชุมมิตรบำรุงนี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันดี
ว่าถ้าใครอยากจะมีโชคมีลาบเนี่ยให้มาขอพรกับไอ้จุกเลย
ขอพรเสร็จแล้วนั้นก็ไปที่อ่างน้ำมนต์ ครับ
ไปดูเลยว่าที่อ่างนั้นมีอะไรบ้าง หลายคนไปดู โอ้
แล้วก็ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ถูกโชคติดต่อกันมาแปดงวด
เอาเรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ

แต่คุณผู้ชมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าล่าสุดมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
พี่บำรุงนี่นะปกติก็จะเข้ามาทำความสะอาดที่วัดเนี่ยเป็นประจำทุกวัน อืม
เอางงสิใครหยิบไปถามใครก็ไม่รู้

คาดว่าไอ้จุกน่าจะเอาไปเล่น
นี่เป็นความเชื่อของพี่บำรุงเขา

รถคันไหนที่หายไปก็ตามเนี่ยนะ
มันก็คงมีเลขอะไรปรากฏเต็มไปหมดน่ะแล้วแต่จะดูเอา
เห็นไหมแล้วเลขเหล่านั้นแหละก็นำโชคมาให้
อันนี้จริงแท้ขนาดไหนไม่ทราบนะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของพี่บำรุง

แต่ที่แน่แล้วเนี่ยไปแล้วมันสบายใจ
รู้สึกว่าเรามีที่พึ่งทางใจและทำให้เรามีกำลังใจในการไปทำงาน

ถูกต้องคุณจริงแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูรถนะ